เข้าใจเข้าใจ

แต่เห็นลุงรักหลานมากเลย

ยังเคยพาไปนู่นเลยบ้านผมอยู่วัน

ว่า ถ้า

แต่เจตนาของผมอะเดี๋ยวให้ผม
ไม่ยุ่งผมก็จะขึ้นไปอยู่แล้วอะครับ
เพราะ เคยพูดไปแล้วว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปถ้ามีเวลาก็จะขึ้นไปครับ
ออกข่าวมา ว่า จะบวช อุทิศส่วนกุศลให้กับ ครับ ครับ
ศาลชมพู่ ถ้าลุงพลบวช ครับ

อันนี้นะผมบอกลุงพลว่าลุงพลอย่าเพิ่งตัดสินใจ
บวชตลอดชีวิตเลย เพราะลุงพลยังมีป้าแตนนะ
ยังมีลูกอยู่นะที่ลุงพลต้องดูแลอะ
ถ้าลุงพลไปบวชตลอดชีวิตอะ และลุงพลทิ้งความทุกข์ให้กับป้า
แตนกับลูกชายเนี่ยลุงพลก็ไม่ได้กุศลนะ
ผมอยากให้แกคงจะพูดแบบแกน้อยใจอะผมมากฟา
ในความคิดผมนะครับ คงคงคงจะน้อยใจอะไรหลายๆอย่าง
เหมือนว่าทำอุตส่าห์แบบทุ่มเทกายใจสุดท้าย มันมีกระแสที่ไม่ดี
มาหาตัวแกไงผมคิดว่าแกน่าจะพูดด้วยความน้อยใจครับ
อันเนี้ย นะแต่ถ้าแกคิดจะบวชตลอดชีวิตอะ
ผมก็อยากให้แกคิดก่อนว่ายังมีป้าแตนยังมีลูกแกอีกอะ
ที่ ถึงแม้ถึงถึงแม้ว่าใครจะไม่เข้าใจลุงอะแต่ยังมีป้าแตน
ไงกับลูกอะฮะที่ลุงพลจะต้อง ดูแล เนี่ย
นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากถึงถึงถึงถึงแกอะแต่บวชมันดีอยู่แล้ว
แต่สิ่งที่ตอนนี้มันยังบวชไม่ได้ก็ภาระ ก็คือเมียกับลูกอะครับ
คือถ้าจะบวชตลอดชีวิตหมอปลาไม่เห็นด้วย ผมยังไม่เห็นด้วยนะตอนเนี้ย
เพราะว่า ยังมีครอบครัวครับมีป้าแตนน่ะซึ่งภรรยาแกก็ดีและแล้วแล้ว
ลูกแกอะ เราจะทิ้งตัวเอง ทางโลกไปเข้าสู่ทางธรรมแต่ทางโลกอะ
เออหน้าที่ของแกมันยังมีไงครับ อันนี้คือยังไม่เห็นด้วยนะ
ที่ว่าแกจะบวชตลอดชีวิตอะ แต่ถ้าแกเคลียร์อะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ป้าแตนก็สามารถดูแลตัวเองได้ลูกใหญ่ขึ้นอะประมาณเนี้ย
อันนั้นค่อยว่ากัน แต่เนี่ยลูกยังเล็กอยู่ ถ้าหากว่าหนีไป
ไปบวชตลอดชีวิตเท่ากับทิ้งภาระให้กับป้าแตนน่ะ มันก็จะเกิด
คอรหาอีกว่าตัวเองสุขสบายแต่ทิ้งครอบครัวให้ลำบาก
อันนี้ครับอันนี้มันน่าคิดอะครับ
กระแสตอนนี้บางบางคนก็มองเหมือนกับมันตีกลับมาทางเข้าลุงพล เพราะ
ป้าก็ยังยืนยันว่ายังยืนเคียงข้าง คือ ผมจะบอกตรงนี้ก่อนว่า
ก่อนที่ผมจะขึ้นไป มุกดาหารเนี่ย ลุงพลก็โดนกระแสลบอยู่แล้วนะ
แล้วพอเราไปสัมผัสกับตัวแก เราก็ยืนข้างแกเลย นะ
ไม่ใช่ว่าอ่าลุงพลมีกระแสแล้วผมมาอยู่ข้างกระแสลุงพล
อันนี้ผมอธิบายก่อนนะว่าถ้าใครดูผมขึ้นไปที่มุกดาหารเนี่ย
ตอนนั้นอะลุงพลโดนเล่นงานเยอะมากนะครับ
เพราะว่าผมคุยกับลุงพลอะลุงพลบอกว่าผมอยู่ลำบากเหมือนกันหมอ
เพราะบางทีเราไปไหนคนเขาก็จ้องมองดูว่า เหมือนว่าคิดว่าลุงพลเป็นฆาตกรนะครับ
ในช่วงตอนที่อ่าผมยังไม่ขึ้นไป พอผมขึ้นไปสัมผัสกับตัวแกแล้วนะครับ
เราถึงยืนยันได้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ได้มีพิษมีภัยเลย
อาจจะเสียงดังนะ ถามว่าคนพูดเสียงดัง คือโจรเหรอ
ทำไม่ได้เหรออันนี้มันไม่ใช่มันจะวัดจากตรงนั้นไม่ได้
นะคือเลยผมยืนยันว่า ตั้งแต่ผมไปสัมผัสตัวแก
สัมผัสกับครอบครัวแกคือก็คือป้าแตนน่ะ ก็รู้แล้วว่า
แกไม่ทำหรอก และแกรักน้อง ไอ้ผมก็ได้คุยแอบคุยแกนั่นแหละ แกรักชมพู่มาก รักรักเหมือนลูกตัวเองอะ
แล้วถามว่ารักเหมือนลูกตัวเองอะมันมันผิดตรงไหนอะ นะแต่ก็ยังว่าฮะเมื่อ
ตั้งแต่ครั้งแรกที่ผมไปว่าผมยืนอยู่ล่างข้างลุงนะ
ตอนที่ผมจะไปยืนข้างลุงอะ ลุงพลกระแสลบก่อนนะ ถ้าใครติดตามครั้งแรกที่ผมไปหาลุงพลเนี่ย
อันนี้ผมบอกก่อนนะว่า ผมยืนตั้งแต่กระแสลุงพลไม่ดี
นะฮะผมก็ไปพอไปสัมผัสกับตัวแกแล้ว ผมก็เลยบอกว่า
ไปให้กำลังใจคนดีอะใช่ไหม คนดีมันต้องเดิน
ในสังคมถึงแม้วงจำกัดมันจะแคบ

ผมก็อธิบายให้ให้แกฟังผมก็ยืนตั้งแต่ทีแรกนะฮะ
ไม่ใช่ว่ามายืนตอนที่ว่าลุงพล มีมีมีกระแส
ยืนทีแรกกระแสด้านลบด้วยนะฮะ
แล้วก็ยังยืนยันว่าต่อให้ลุงพลโดนหมายจับ

ครับ